คุณผู้ชมค่ะเช้าแบบนี้เชื่อว่าแม่บ้านหลายบ้านตอนนี้อาจจะขลุกตัวอยู่ในครัวก็ได้นะคะ
แต่เวลาสาวเราเข้าครัวเนี่ยอาจจะหน้ามันผมยุ่งอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ใช่กับพิธีกรสาวสวยสุดแซ่บคนนี้พี่เอิร์กพรมพรนั่นเองค่ะ
ไปดูภาพกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าเป็นชุดเข้าครัว
ตื่นมาตอนเช้าก็เข้าครัวแบบนี้ เป็นชุดทำอาหารนะคะเอิร์กพรมพร.

เพราะว่าอายุเนี่ยหลักสี่แล้ว

ก็ถามสักนิดนึงว่าตื่นแต่เช้ามาเข้าครัวทำอาหารให้ใครทาน

ฟังค่ะ รู้สึกดีใจที่เขาดูกัน
แล้วเราก็งงๆนิดหน่อยนะว่า
เราก็ถ่ายชุดว่ายน้ำบ่อยๆนะใน ไอ จี
แต่แบบเอ๊ะไม่ค่อยคอมเมนต์เยอะกันขนาดนี้
แต่ทำไมยืนถ่ายในครัวคอมเมนต์เยอะมาก
สงสัยว่าเพราะว่า location จะแปลก

คงจะชอบชุดทำครัวของดิฉัน

ก็ตื่นมาแต่เช้าประมาณอารมณ์ยัง

ก็คือมาทำอาหารเลย

ที่แบบใส่ชุดแบบนั้นเข้าครัวอีกไหมคะ?
เออ อาจอาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้น
อันนี้ก็ต้องติดตามกันทางไอจีนะคะ

เห็นแฟนเขาแหละสาวหล่อคนนึงนะคะก็ดูแลกันไปนะจ๊ะ จ้า